คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอล
ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Extra Time Podcast นะครับ
ใน อี พี ที่หกนะก็ยังอยู่กับผมตะนะครับ
แล้วก็น้องบอย ครับผม วันนี้ อี พี ที่หกของเราแล้ว สวัสดีครับ
เราก็ทำมาหลาย อี พี แล้วเหมือนกันเนาะ เริ่ม เอ่อ มี มีเขาเรียกมีอะไร
มีเรื่องราวมาคุยมาแชร์ กันเยอะแยะมากมายขึ้นแล้ว
เอ่อ อย่าง อี พี นี้ อี พี นี้เราจะ เราจะไปที่เลขหกแบบไหนพี่บอย
เป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของเกาะอังกฤษในเวลานี้ครับเป็นนักเตะอังกฤษ
ที่มีค่าตัวที่สูงที่สุดด้วย อ่าฮะ อืม ก็ สูง ที่สุดณเวลานี้
เดาได้อยู่แล้ว ใช่ใช่ คนคนนั้นก็คือแจ็คกรีลิชนั่นเองครับ เดาได้อยู่แล้วอ่า
คือจริงถ้าเมื่อกี้เราเราเป็นเกมโชว์ให้ทายเนี่ย มันผมว่าคนคนดูก็คงทายเป็นแบบ
คงต้องอยู่ในทีม แมนซิตี้แน่นอน ง่ายสุด เนาะ ใช่
เพราะว่าน่าจะเป็นทีมที่เป็นเจ้าบุญทุ่มแห่งเกาะอังกฤษ ถูกต้องครับ
ทุ่มจริงหน้าหมั่นไส้ เออผมอยากรู้เนี่ยอยากรู้นิดนึงเลยว่า
แล้วการทุ่มด้วยเงินจำนวนมหาศาลแบบนี้เราว่ามันก็ ไม่เรียกว่าคุ้มมาก
แต่โอเคถ้าคือมันเป็นมันเป็นมันเป็นถ้าเกิดพูดถึงเป็นของเล่น หรือเป็นอืม
หรือเป็นเขาเรียกของมันต้องมีอะมันควรจะมี
เขาเงินเหลือ เขาสามารถซื้อได้แต่ถ้าถามว่า อืม
จี้ถูกจุดในสิ่งที่เขามีปัญหาอยู่ไหมเราว่าไม่ใช่
กองหน้าที่แบบเหมือนกุลอะกองหน้าสไตล์กุล
แต่หมายถึงว่า เบาที่สุดในโกกองหลังกองกลางกองหน้า
กองหน้าดูแล้ว มีตัวเลือกน้อยที่สุดมีความหลากหลายน้อยที่สุด นึกภาพออกเลย
กลางหลังเนี่ยเราว่าค่อนข้างแน่นแน่นเอียดแล้ว
และการ เติมกรีลิชเข้าไปเราก็ว่าไม่ได้เป็นประโยชน์สักเท่าไหร่ ครับ
ถ้าไปทุ่มกับกองหน้า น่าจะ โหน่าจะน่ากลัวกว่านี้ขึ้นเยอะ ใช่ใช่ ใช่
กิริชจริงๆถ้าไม่ไบแอดควรไปแมนยูด้วยซ้ำเราว่า ทีมอย่างแมนยูควรจะได้ไปควรจะได้ไปเหมาะกับแมนยู
อันนี้ ชงมาถูกเลยครับพี่ ชงมาถูกเลย คือมันก็มีข่าวลือครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ต้องออกกับแมนยู

เหมือนเขาจะไปที่ทางสีฟ้ามากกว่า
ก็เด็กยุคใหม่มันหอมหวานกว่าสีฟ้าหอมหวานกว่าช่วงนี้

แล้วก็ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่จริงก็ประมาณปี สองพัน

โดยเป็นรูปแบบของสัญญายืมตัว
โดยที่เซ็นกันแค่ ครึ่งฤดูกาลเท่านั้น

ถ้าช่วยโอเค ก็ขยายสัญญาไปจนจบฤดูกาล แล้วก็การ
ก็ลงเรียกว่าลงเกือบทุกนัดเนาะแต่ว่า

ก็ลงไปไม่กี่นัดเอง

ถ้าวันนั้นยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว อ่าสู้ไม่

ใช่แม้ว่าจะไม่กี่ นาทีก็ตามอืม
นาทีบวกทดเวลา
ประมาณ สี่ห้า นาทีถ้าจำไม่ผิด อ่า
แต่ ก็ถ้าว่ากันแฟร์ครับ
อายุไม่ได้เยอะมากไม่เยอะเลยแหละยังไม่ถึงอายุ
เลยแล้วก็ ประสบการณ์น้อยแน่ๆอันนี้แน่ๆคืออ่าสิบเก้าอืม

ทางลัมเบิร์ตก็มองว่าน่าจะยัง

ผลงานของพอลแลมเบิร์ตในฤดูกาลถัดมาก็คือ
เขาก็ถูกปลดออกในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบ

ขึ้นมาคุม ทีมแทนเป็นการชั่วคราว อ่า

อะก็ไม่มีอะไรมากก็ผลงานก็ยังยังไม่ได้พีคอะไรมาก
พอเข้าสู่ฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง
แต่ ก็ตลกครับฟ้าเล่นตลก อือฮึ

ยุคของเรมิการ์ดเนี่ย กรีลิชก็ประสบปัญหาค่อนข้างเยอะครับ คือเจ็บด้วย
ใช่ก็คือสลับขึ้นชุดใหญ่ชุดเล็ก ก็คือไม่ได้โอกาสขนาดนั้นครับ
ทำให้ฤดูกาลนั้นเนี่ย กรีลิชก็ลงสนามไป
แต่ผลงานของริมิกาดก็แย่ครับสุดท้ายก็วิลล่าตกชั้น

ถ้าจะบอกว่าการตกชั้นมันเป็นเรื่องดีในเรื่องร้ายมันก็อาจจะถูกนะครับ
เพราะว่าการที่ทีมใดทีมหนึ่งตกชั้นไปเนี่ยทำให้ทีมทีมนั้นจะต้องเริ่มผ่องถ่ายนักเตะที่ค่อนข้างรับค่าเหนื่อยสูงหรือ
หรือที่เป็นสตาร์ของทีมออกจากทีมค่อนข้างเยอะ

ล่าก็ก็มีการปล่อยไปเยอะเหมือนกัน

ก็น่าสนใจเพราะว่าตอนนั้นผมก็คือฮานะ

เชลซีด้วย ใช่ใช่

สุดท้าย ก็คือทีมอยู่โซนท้ายตารางอีกแล้วอืม
ยากนะครับกว่าจะกลับขึ้นมาได้อย่างเงี้ย
ต้องแชร์อย่างนี้ต้องแชร์ให้คนฟังอย่างนี้ด้วยว่า

เพราะว่าจริงแล้วตรงนั้นมันก็มีวิธีคิดในการบริหารของบริหารทีมอีกแบบนึง
มันไม่ได้พูดถึงการแย่งแชมป์พูดถึงอะไร
มันคือ การรอดตกชั้นเนาะ เออมันก็ ถูก ต้องเลยครับถูกต้องครับ
มันก็เป็นวิธีคิดของของของทางฟุตบอลอังกฤษแบบนั้น

มันไม่ใช่ฟุตบอลที่เขาคุ้นเคยอะครับ

หนึ่งเลยใช่ใช่

จากเดิมที่จะเป็นกองกลางที่เล่นอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ

เพียงแต่ว่ามันมีจุดด่างพร้อยนิดนึงก็คือ
แล้วก็เป็นคนที่พาทีมขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกในรูปการสองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่
แต่จะขยับมาอยู่ทางซ้ายอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบัน
แล้วก็น่าจะค้นพบตำแหน่งค้นพบตำแหน่งที่ พี่ว่าน่าจะเขาน่าจะเล่นได้ได้ถนัดกว่าด้วยซ้ำมั้ง

ใช่ก็อาจจะใช่ ดูจี๊ดจ๊าดดูจี๊ดจ๊าดกว่า ใช่ใช่ครับใช่
ทำให้เขาเป็นนักเตะที่แฟนบอลรักที่สุดแน่นอน นะฮะ

คือเป็นเด็กในสโมสรตัวเอง
แถมเกิดระแวกนั้นคลุกคลีกับสโมสรตั้งหก

เป็นคนที่ติดตามความเคลื่อนไหวต่างของแอสตันวิลล่า
เขาบอกว่าก่อนที่จะเริ่มฤดูการใหม่ใหม่
เป็นแบบสินค้า merchandise ภายใต้ลายเซ็นของเขา
ให้กับแฟนบอลที่มาซื้อสินค้าอะไรอย่างเงี้ย ด้วย
แล้วก็ยิ่งถ้าแบบเป็นแฟนบอลที่

ไม่ได้เป็นแค่นักเตะเป็น เป็นหัวใจเป็นสตาร์ของทีมไปด้วยอะ
เป็นแค่ทีมฟุตบอลครับเขามองมากกว่านั้น สำหรับตัวเขานะ อืม เป็นเหมือนครอบครัวครับคือคนที่เชียร์วิลล่าคือเป็นคนในครอบครัวเขาเขาก็พร้อมที่จะดูแล take care ทุกคน คือ แม้ว่าเรื่องที่เขาอาจจะมีเรื่องที่ทำได้ทำไม่ได้แต่เขาก็ดูมีจนความพยายามในการที่ อืม อืม อืมฮึ อืมฮึ

คราวนี้ถ้าเรามาดูเรื่องของผลงานในสนามกันบ้างนะครับ
ก็ ถ้าเราดูพรีเมียร์ลีก

ดูการเล่นของกรีลิชก็ชัดเจนว่า

อยู่ระดับที่สูงมาก

ต้นของพรีเมอร์ลีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับผมว่า

เป็นนักเตะที่มีการถูกเก็บสถิติหลายอย่าง

เรียกเอาฟาวจากคู่แข่งได้บ่อยที่สุด
คู่แข่ง ก็คือเหมือนแดนแดนรับของหน้ากรอบเออ

ครับ เจ็ดสิบครั้ง เป็นรองแค่คนเดียวก็คือบรูโน่แฟร์นันด์ เจ็ดสิบเจ็ดครั้ง ซึ่ง
ซึ่งถ้าเกิดคนที่เราเห็นว่า
เหล่านั้นอยู่ในทีมใหญ่หมดเลยนะ ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ แล้วก็ยังมี สถิติอีกเล็กน้อยครับพี่ก็คือเรื่องของเยอะ
การพาบอลเข้าไปในเกาะในในเขตโทษได้มากที่สุดของพรีเมียร์ลีกอันนี้คืออันดับหนึ่งละมากที่สุดอันนี้คือ
หนึ่งมากที่สุด แปดสิบครั้ง อือฮึ แล้วก็อันดับสองก็คือเพื่อนร่วมทีมในปัจจุบัน
ชอบมากชอบชอบชอบ ไม่รู้จะพูดคำไหนผมว่าคนฟังน่าจะรู้อะ

กัดฟันพูดเหมือนอารมณ์เหมือนแบบเหมือนแบบ

แล้วแบบคนนี้คนนี้มา

อารมณ์นั้น อารมณ์นั้นอารมณ์นั้น อ่า เออ นั่นแหละครับก็
ด้วยสถิติเบื้องต้นที่เอามาเล่าเนี่ยก็

เพราะว่าเป็นนักเตะที่สามารถสร้างโอกาสได้ตลอด

ซึ่งจริงจริงแล้วเนี่ยมันมีทีมอื่น

เหมือนที่ผมเล่าไปตอนต้นก็คือจริงอะ

ก็ ทีม ทีมแตก ทีมแตก

ทำการเหมือนเหมือนเขาเรียกเหมือนการบูชายันนักเตะเลยพี่

บูชายันรามอสบูชายันวาราน

อะอืมอืม

แล้วก็อย่างที่เราทราบกันก็คือตอนนี้

ณวันที่เราอัดอัดรายการกันเนี่ย

ยิงแหละ เรียกว่า ยิงเรียกว่ายิงเรียก ว่าฟลุกแล้วกันแต่ฟลุก
ผมว่าฟลุกผมว่าฟลุก เออ นั่นแหละ

มันเป็นการลาจากที่

แม้ว่าจะรักทีมนี้มาก

แต่เป็นไปไม่ได้ล่ะว่าว่าจะเล่น

คืออย่างดีสมิธเองที่เป็นคนปลุกปั้นคนหนึ่ง

กรีลิชอยู่กับทีมอีกสักหนึ่งซีซั่นเถอะ

ก็คือปล่อยแน่แต่ซีซั่นเนี้ยขออยู่ต่อได้ไหม

คือตอนนั้นอย่างที่เรารู้กันก็คือวิลล่ามีความพยายาม

ให้กรีลิชอยู่กับทีมสักหนึ่งซีซั่น
เพื่อที่จะให้ทีมได้มีโอกาสได้ไป
คือ เวลามันเหมือนเวลามันนับถอยหลังแล้ว

จะจะไปยื้อเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้ว ทำให้ ก็เป็นอย่างที่เราเห็นกันแต่ อืม
เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์แฟนบอลไหมไม่ครับไม่อย่าง แน่นอนเพราะว่าพวกเขารู้อยู่แล้วว่ายังไงวันหนึ่งก็เครดิตต้องย้าย ไม่
อยู่ที่ว่าจะย้ายเมื่อไหร่ย้ายไปทีมไหนค่าตัวเท่าไหร่
เพราะ เพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่ฤดูกาลนี้ด้วยซ้ำทุกคน ทุกคนเดา เดาไว้อยู่แล้วว่าแบบมันจะ มันจะต้องมีวันนี้อะใช่
ฤดูการก่อนหน้านี้ก็แบบมีคนรู้สึกอยู่แล้วว่ากิริตอาจจะไปอาจจะไปอยู่เรื่อยอยู่แล้ว
ซึ่งพอมันเกิดขึ้นจริงก็ไม่ได้แปลกอะไรเราว่านะ
ใช่ไม่ได้แปลกผมว่าแฟนบอลวิลล่าคือก็คงทำใจอยู่แล้วว่ายังไงเขาก็ต้องย้าย
เหมือนเป็นโรคมะเร็งที่เรารู้อยู่แล้วว่ายังไงวันหนึ่งก็ต้องตายอะคิดอย่างนั้นได้เลยอะ อืม
ก็คือว่า นั่นคือค่าฉีกสัญญาของกรีลิชนั่นเอง
ก็คือว่าถ้าเขาก็ใส่คลอสเอาไว้ว่าถ้ามีทีมที่ยื่นข้อเสนอหนึ่งร้อยล้านปอนด์
ค่าเหนื่อย ไม่ธรรมดานะครับ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก็น่าจะ อือฮึ อือฮึ
ก็อันนี้ข้อมูลไม่ไม่ชัวร์นะครับเรื่องของค่าเหนื่อยหมายถึงว่า
คือสามแสนเนี่ยน่าจะเป็นไปได้แต่คือเราเรา ก็ไม่มีทางรู้ตัวเลขเป๊ะๆอยู่แล้ว อืม
แต่เขา ว่ากันว่านี่คือ ค่าเหนื่อย แพงอันดับสองของทีม อ่าเขาไม่ไม่บอกหรอก
เขาก็ว่ากันว่า ครับ อันดับสอง
เปล่าเปล่าจะบอกว่าอันดับสองของทีมที่รวยที่สุดในเกาะอังกฤษนะเว้ย
ครับใช่ใช่ ไม่ธรรมดา อืม ใช่ ฮะ ยัง
จริงเราเราไม่มีทางรู้เหมือนที่ผมบอกเราไม่มีทางรู้เรื่องค่าเหนื่อยเป๊ะ
เขายังไม่รู้ด้วยว่าไอ้สี่แสนที่ว่าเนี่ยหักภาษีหรือยัง
หรือว่ายังไม่หักอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ายังไม่หัก แปลว่า มีค่าอย่างอื่น อีกไหม

ผมว่ามันคงเยอะไป อาจจะ

ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของเงินที่ได้รับ

เปลี่ยนเป็นเงินไทยก็ยังเยอะอยู่ดีนะ
เยอะครับ ตลอดชีวิตเลยครับพี่ เออ

ทั้งชีวิตเรายังหาไม่ถึงเลยพี่

คราวนี้ครับพอที่กริลิชย้ายมาที่

เขาไม่คาดคิดนะครับว่าแบบเฮ้ย
เบอร์นี้เหรอจะจะให้ผมเบอร์นี้เลยเหรอ

ประมาณเบอร์ยี่สิบสามของบาสเก็ตบอลที่ไป

แปดอาจจะไม่เท่าไหร่แต่เจ็ดเก้ากับสิบอะใช่
อ่าอ่าอ่า เออ

แล้วว่าหลังๆมันมันเริ่มเริ่มตรงเจอหลาดนี่แหละ

เซตกองกลางที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมันจะมีเบอร์แปดอยู่หลายคนไง
เอ่อแลมพาร์ดเจอราดเนอะ

ยุคนี้เบอร์แปดค่อนข้างสำคัญบอลไทยอย่างเงี้ย
เราเห็นว่าเบอร์แปดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบตัว

ก็เริ่มคือคือยุคหลังเนี่ยเริ่มมาแล้วเบอร์แปด
ถ้าเมื่อก่อนก็คือเจ็ดเก้าสิบเนี่ยใช่

ก็อย่างที่เราทราบกันก็คือตอนช่วงที่กรีลิชย้ายไปแมนซิตี้ก็เป็นช่วงเวลาที่

แล้วเขาเข้าใจว่าเมซี่รู้สึกยังไง
เพราะเขาก็รู้สึกแบบเดียวกับเมซี่อย่างแน่นอน
ใช่แล้วในวันที่กรีลิชไปเก็บของนะครับด้วยความที่เขาอยู่กับทีมตั้งแต่หกขวบอะ
แปลว่าพนักงานในในสโมสรไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นฟุตบอลหรือไม่ใช่ฟุตบอลอะ
ยังไงก็ต้องคุ้นเคยรู้จักมาเป็นอย่างดีอะ ก็วันนั้นก็น้ำตาไหลครับ
น้ำตา น้ำตาซึมอะครับอืมไม่ไม่ต่างจากเมสซี่เลยในในวันสุดท้ายที่
ที่ได้อยู่ในฐานะนักเตะของแอสตันวิลล่าอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละฮะ มันก็เป็นวิธีของนักฟุตบอล นะฮะเพราะอย่างที่บอกไปก็คือว่า
ต้องการเล่นต้องการออกจากทีมเพื่อที่จะไม่ใช่ว่าเขาไม่รักอาสตอนวิลล่า
แต่เป็นการที่จะสเต็ปอัพตัวเองไปเล่นฟุตบอลระดับสูง
ต้องการฝีเท้าที่ดีขึ้น ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเหล่านี้ที่ว่ามาคือ
คงไม่สามารถให้กับ เขาได้แล้ว อืม อืม โอกาสโอกาสน้อย
อาจจะมีอาจจะเป็นไปได้แต่น้อยมาก ใช่ใช่ นะฮะ อืม คงเห็นคงเห็นตัวอย่างจาก
แฮร์รี่เคนหรืออะไรก็ตามแต่ แวะไปแซวแวะไปแซวแวะไปแซวไม่มีอะไร
ซึ่งถ้าว่าจากตามตำแหน่งนะครับ ก็แม้ว่าค่าตัว
ตำแหน่งที่กรีลิช เล่นได้เก่งที่สุดมันก็ยังต้องแย่งชิง ตัว แย่งชิงตำแหน่งกับผู้เล่นชั้นนำอีกหลายคนเนาะ
ถ้าให้นึกแบบเร็วๆก็เนี่ยเควินเดอบรอย อิลคายกุนโดกานแบ ร์นาโดซิลวาลาฮิมสเตอร์ริงที่พี่ตะชื่นชอบเป็นพิเศษอืม
ต้องแย่งกับตำแหน่งพวกนี้ไหมก็ต้องแย่ง ต้องแย่ง

ข้อดีข้อดีของกิริตคือเขาเล่นในแนวลุกได้เล่นกองกลางก็ได้
เออจะถอยลงมาถอยลงมาได้ ทำการแต่การที่ถอยลงมาคือการแย่งกับผู้เล่นอีกหลายคนเลยนะ ใช่ใช่

คือขึ้นไปข้างบนเนี่ยมีโอกาสมากกว่า
ถ้าพูดถึงเนาะ ก็เป็น

เล่นกลางแท้ได้แล้วก็เล่นไปเล่นปีก

แต่ดูจากรายชื่อที่ไล่มาเมื่อกี้ก็

ในนั้น คือเราคิดเล่นๆว่าต่อ

สมมุติต่อให้คิดเล่นๆต่อให้

กริลิชเนี่ยจะได้ลงตัวจริงแทน

เพราะว่าเพราะว่าจนถึงตอนเนี้ย
เราอัดไปพรีเมอร์ลีกเตะไปสามเกมเนาะ

คือถ้าฟิตกลับมามันก็คงเป็น
เหมือนกันเพราะว่าเขามี

มีแต่คนเก่งทั้งนั้นเลยเนี่ย
ส่วนแมนยูก็อาจจะมีใกล้ใกล้กันก็คือ

ใช่ไหมว่าบอกเฮ้ย happy problem จังเลย
มีทั้งคาวานี่มีทั้งกรีนวูดมีทั้งโรนัลโด

สองทีมนี้ ปีนี้

ขุมกำลัง ในในในม้านั่งสำรองนะพี่ใช้ไอ้มันไอ้ไอ้ตัวจริงเนี่ยไม่ไม่ไม่ต่างกันเยอะในพรีเมียร์ลีก ปีนี้ เอาเรื่อง อืม
แต่ในขุมกำลังมานั่งสำรองเนี่ยเป็นสองทีมที่โคตรน่ากลัว
มีตัวพลิกเกมเยอะมีตัวที่รอสแตนบายเยอะ
อันนี้ทีมที่จะยืนระยะแล้วก็ สู้กับ สู้กับทีมอื่นในการแย่งแชมป์เนี่ย ค่อนข้างได้เปรียบแน่นอน

นักเตะตัวจริงกับสำรองมันต่างกันเยอะเกินไป

ใช่แต่ตอนนี้ปัญหาของของสองทีมนี้ไม่มี
ก็เลยแบบโอ้ น่าจะมัน
จริงผมผมแอบเสียดายนิดนึงตอนปิดตลาดอะ

คือก็ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่คือ
ตอนนี้เหมือนเหมือนเหมือนนักเตะดีแต่ว่าการประสานงานยังไม่ได้ลงตัวมากนัก
นักว่าแบบนี่ไงซื้อโดมาเพื่อเป็นกลางรับหรือเปล่า

ยกเว้นโกแล้วล่ะตอนเนี้ย อืม

เรากลับมาที่กรีลิชกลับมาที่กรีลิชเนี่ยเราเริ่มออกนอกประเด็นอีกแล้ว ก่อน
ก่อนที่จะปิดรายการผมอยากพูดอีกประเด็นหนึ่งนิดนึงอ่าฮะ
เรื่องของค่าตัวครับหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ย
หนึ่งร้อยล้านปอนด์นะ อ่า แต่เนี่ยผมต้องออกตัวก่อนว่ามันผมไม่ได้ไม่ได้กำลังบอกว่า
ไม่เก่งแต่มันเป็นแค่ตัวเลขที่สะท้อนความต้องการระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย
เออจากที่จะเสนอตรงนี้มากกว่าก็คือว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์
มันคือแค่ความต้องการของทีมไม่ใช่ความสามารถโดยรวมของนักเตะเพราะฉะนั้นแล้วผมก็
ผมก็ไม่อยากให้แฟนบอลโดยเฉพาะแฟนบอลของแมนซิตี้กดดันกรีลิชด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์
คือมันไม่เกี่ยวกับเขา มันเป็นเรื่องความต้องการของสองทีมเท่านั้นเอง
อันนี้ที่อยากจะ พูดนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของค่าตัวเพราะว่าเวลาที่นักเตะย้ายกันแพงๆเนี่ย
แฟนบอลชอบกดดันกันเยอะซึ่งซึ่งผมว่าผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
เราก็ว่า เราว่าเป็นอย่างนั้นแหละ จริงๆมันอยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ซื้อ
เราเราก็บอกไม่ได้หรอกว่านักเตะราคาแพงกว่าจะเล่นดีกว่า มันก็มี
ก็มี นักเตะราคาถูกเล่นดีก็มี
แล้วก็มันมันมันคือ ไอ้สนนราคาตัวเลขมันเป็นเรื่องของคนซื้อและคนขาย

คือเก่งเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าถ้าอยากอยากได้อันนี้ก็รักของกูรักของกูอะ

ใช่ ใช่ นั่นแหละครับ
ก็ สรุปรวบยอด ทั้งหมดก็คือผมโดยส่วนตัวเดี๋ยวพี่ตะ คิดเห็นยังไงพี่ตะพูดได้เลยอืม
แล้วก็ทุกอย่างมีพร้อมความแข็งแกร่งเรื่องของสกิลฟุตบอลมีหมดแล้ว
แล้วก็ผมเชื่อว่าเขาเขาก็น่าจะเป็นตำนานอีกคนนึงของวงการฟุตบอลแล้วก็วงการฟุตบอลของพรีเมียร์ลีก
แต่ก็จะเป็นหนึ่งในนักเตะที่
ที่ เอ่อ กองเชียร์น่าจะชื่อ น่าจะจดจำได้ ได้ยาวอะ
ได้ยาวแล้วคิดว่า เราคิดว่าน่าจะไม่มีใครกล้าซื้อเขาแล้วด้วยนะ
ถ้าฟอร์มไม่ดรอปแล้วก็ย้ายไปทีมที่เล็กลง

คือเราแค่กำลังรู้สึกว่าโอกาสน้อยที่จะย้ายไปสเปนแล้ว
ทั้งสองทีมน่าจะไม่สู้แล้ว
อย่าง ฝรั่งเศสอย่างอย่างเปเช่ก็ไม่น่าจะ อยากได้แล้ว
ส่วนในพรีเมียร์ลีกยังมองหาไม่เจอ
ว่าใครจะมาเป็นตัวแย่ง
คิดง่ายๆคือตกไปอยู่ในในมือคนรวยแล้วอะ
เขาก็คงไม่ปล่อยอะ อ่าคงไม่ปล่อยง่ายก็
เรียกได้ว่าชอบที่สุดในทีมเลย
คือก่อนหน้านี้ถ้าถามเราเราเราแสดงเจตจำนงไปชัดเจน

ไม่เจอลิเวอร์พูล เวลาดู
กัน นักเตะ ที่เกลียด นักเตะที่ชอบ แล้วก็นักเตะที่เฉยๆช่างมันอือฮะ
แต่นักเตะที่เกลียดเยอะมากครับขอไม่ไล่ชื่อแล้วกัน

เคยเป็นนักเตะเก่าคือไม่ ให้สัมภาษณ์ไม่ดีโจมตี
ความแอคอะไรคือครบหมดเลยแบบ

เป็นเรื่องขำๆเป็นเรื่องขำๆของวงการฟุตบอล

เราชอบอ่าใช่ครับผม
ประมาณนี้นะครับก็
อี พี นี้ข้อมูลตัวกิริตแน่น
เราก็แสดงความเห็นกันอย่างดูเด็ดเผ็ดร้อนอยู่นะพี่บอย

ด้วยความที่เรื่องมันน่าจะสดใหม่ณยุคนี้เลย
อืม จริงครับ
เป็นเรื่องแรกเลยที่ที่เป็นเรื่องใหม่ที่เราเล่า ใช่ เนาะเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องเกือบจะอยู่ในสนามที่สุดที่เราคุยเนอะ
ก่อนหน้านี้มันจะเป็นเรื่องนอกสนามซะส่วนใหญ่
วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของนักเตะที่ เอ่อ ยัง ยังแอคทีฟ แล้วก็มี มีประเด็นมีกระแสอยู่ในปัจจุบัน
ครับ ครับผมก็

คร่าวก็ประมาณนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราเหมือนเดิมนะครับ

ก็อาจจะยังมีติดขัดอยู่บ้างแต่ก็เราก็พยายามพัฒนาเนาะพี่บอยเปลี่ยน

เปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยนอะไรให้มันเริ่มเสียงเริ่มดีขึ้นก็เดี๋ยวจะพัฒนา เรื่อยๆนะครับ ครับ
คิดว่า น่าจะยังอยู่กับเราแบบนี้อีก เหลือ ไม่ครับเหลือไม่
น่าจะยังอยู่กับเราอีกสักพักนึงวิธีการแบบนี้

ผม ก็ยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันอีกที ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมง
ฟังพวกเราเสร็จก็กำลังคึกคักค่ำก็ดูบอลต่อได้เลยนะครับ

ยังไงก็คืนนี้ก็ดูบอลให้สนุกแล้วกันครับ
ครับผม ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเค ครับสวัส
ดีครับ Extra Time Podcast เพราะ
ราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที